ครบสองปีกับฮองอัญญาลัยในทีมวีลีกของเวียดนามครับ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าก่อนหน้านี้จะได้ต่อสัญญาอีกสามปีนะครับ
แต่ล่าสุดเจ้าตัวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับ
ส่วนอนาคตเนี่ยต้องรอจบรูปการเพื่อเป็นการให้เกียรติสโมสรด้วย
แล้วก็ต้องปรึกษาครอบครัวด้วยว่าจะเอายังไง
ครับกับการที่จะไปคุมกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสข่าวก็โยงว่า
ทีมชาติเวียดนามนี่แหละคือตัวเต็งนะครับ
แต่ตอนนี้โฟกัสกับฮองอัญญาลายก่อนนะครับ
ผลงานในวีลีกแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ดีนะครับ
นัดมี ยี่สิบสอง แต้มอยู่อันดับ แปด จาก สิบสาม ทีมนะครับ
โดยฟุตบอลวีลีกจะปิดฤดูกาลวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ